ดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้หนุ่มยูทูปเบอร์ก็พาแฟนสาวขับรถเข้าบ้าน
ทีนี้ไปเจอคู่กรณีแล่นสวนด้วยความเร็วก็บีบแต่เตือน
ทีนี้พอมันเกิดข้อทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
ก็เลยมีเรื่องกันแล้วปรากฏว่าฝ่ายของแฟนสาว
เป็นคนที่ถูกชกจนปากฉีกนะคะ

เอาให้มันแล้วไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน

ดูกล้องหน้าผมสาบานผมกล้าสาบานให้ตาย

ผมกล้าสาบานให้ตายพี่
กล้าสาบานให้ตายจริง มันหลุดกล่องแล้ว
มันคืออะไรล่ะ คือพี่พี่เขาจะขับรถชนผม

ภาพมันค่อนข้างมืดมืดไปหน่อย
แต่ก็ฟังจากบทสนทนาได้

ที่นายปวิทย์เจริญรัตนากูลอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ช่องมะเขือ
ขับรถพาแฟนสาวกลับจากไปซื้อข้าว
ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเอื้ออาทรโครงการห้วยคุ้ม
เทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
ทีนี้เนี่ยเขาเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะคะจากภาพเลยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมา
นี่นะนี่นี่นี่ขับสวนขับสวนมา อืม
ทีนี้คือทางมันคงแคบด้วยไงใช่ไหมคะ
แล้วมาด้วยความเร็วตัวนายประวิทย์เขาก็บีบแต่เตือน
อีกฝ่ายก็บีบแต่สวนคืนมาทีนี้พอบีบแต่กันไปมาปุ๊บจอดรถขวาง
แล้วก็ลงมาต่อว่าทุบกระจกรถเลยโชคดีที่ตัวรถเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ยังตามเพื่อนออกมาสมทบอีกสองคนครับหนึ่งในสองเข้าไปพูดคุยกับนายปวิท
น้ำเสียงดูดีเลยนายประวิทย์ก็เลยวางใจว่าคงจะไม่ได้ถูกทำร้าย

พี่เขาบอกพูดเพราะมากพูดบอกว่าเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาคุยกับพี่
มีเรื่องอะไรกันเออผมก็ไว้ใจนะเห็นแล้วก็เห็นพี่ร้านกับข้าวมาด้วย
ผมก็เลยไว้ใจว่าเออมาส่งกับข้าวเราทุกวันอะไรอย่างนี้
พอผมเปิดกระจกลงเท่านั้นแหละ คู่กรณีเข้ามาชกทำร้ายร่างกายทั้งแฟนทั้งผมพร้อมกัน
คือไม่สนว่าจะต่อยใครต่อยใครได้ต่อยเลยต่อยใครได้ต่อยเลย
ทั้งสองคนในรถน้องก็โดนช่วงปากตรงนี้
โดนช่วงปากตรงนี้คือได้เย็บสองเข็มเย็บสองเข็มอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ไอ้
ตัวตัวลวดฟันอะหลุดลวดฟันหลุดแล้วซี่ซี่ต้องดามสามซี่
คือแฟนสาวเขาจัดฟันอยู่แล้วไปต่อยโดนเหล็กก็เลยฟันเบี้ยวไปเลย
เด็กหลุดอะ ครับ นะนี่นะก็มีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะเขาโทรตำรวจแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แล้วก็เชิญตัวทั้งคู่ไปสอบสวนและตรวจร่างกาย จากนั้นก็นัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อสอบถามจากทางฝ่ายรถฟอร์จูเนอร์ด้วย
จะได้สอบถามข้อเท็จจริงทั้งสองด้านนะคะแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยไม่ทราบว่าตกลงแล้วการทะเลาวิวาสกันเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการบีบแต่รถใส่กันเท่านั้น
หรือว่าเคยมีเรื่องอื่นมาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่านะคะเราก็จริงอยากติดต่อให้ได้ทั้งสองฝั่งอะ

เดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าบีดแร่ใส่ใครเลยครับกลัว
ใช่คือถ้ามันไม่ได้ฉุกเฉินจริงนี่ดิฉันก็ไม่บีบนะกลัวเหมือนกัน
มีเรื่องมีราวกันเพราะบีดแร่แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องอื่นหรือเปล่านะครับ